มาดูข้อคิดจากการที่พ่อสอนลูกหน่อยครับ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะคุณพ่อเป็นตำรวจก็สั่งให้ลูกชายไปซื้อข้าวกล่อง
ไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาเยอะเลยจะเอามาให้ต่างด้าวที่อยู่ในห้องขัง
ทีนี้ค่ะพ่อสอนลูกว่ายังไงเดี๋ยวไปดูกันหน่อย
เพราะว่าลูกเป็นคนโพสต์เรื่องราวนี้ลูกเขาเป็นอาสากู้ชีพกู้ภัยด้วยนะคะ
ภาพที่โพสต์เนี่ยเป็นภาพคุณพ่อที่เป็นตำรวจกำลังยืนถือเข้ากล่องยื่นให้กับผู้ต้องหาที่อยู่ในห้องขังเนี่ยแหละค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าพ่อเนี่ยโทรหาแล้วบอกว่าจะทำบุญให้ซื้อข้าวมาสิบสองกล่อง
พอมาถึงเนี่ยพ่อก็เอาข้าวนี้ค่ะไปแจกให้กับต่างด้าวที่ถูกขังอยู่ในห้องขัง
คือเขาไม่ได้กินข้าวจนเขาหิวโซเลยพอถามว่าพ่อพ่อเป็นห่วงเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
คือลูกก็สงสัยคือคนทำผิดทั้งนั้นเลย แล้วพ่อก็เป็นตำรวจด้วยพ่อไปช่วยเขาทำไมล่ะเมื่อเขาทำผิดนะนะ ใช่
พ่อตอบกลับมาเป็นเชิงสอนพ่อตอบดีมากนะคะบอกว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้มีแค่หน้าที่จับอย่างเดียว
ต้องดูแลชีวิตของเขาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเมื่อพ่อถอดหัวโขน
พ่อก็คือคนธรรมดาตำรวจที่พ่อเป็นแค่ทำตามหน้าที่เท่านั้นแหละลูก
พ่อก็รู้สึกถึงจิตใจเขาล่ะเขาหิวอะไรอย่างนี้นะฮะก็สร้างความประทับใจให้กับลูกชาย
จนต้องนำมาโพสต์แล้วครับแล้วก็บอกว่าสักวันหนึ่งผมจะตามรอยพ่อรักพ่อสุด
หลังเรื่องราวดังกล่าวเผยแพร่ลงในโลกออนไลน์นะครับ
ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นชื่นชมและให้กำลังใจการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนี้เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หลายคนได้เห็นโพสต์นี้แล้วอ่านไปก็น้ำตาคลอเหมือนกัน ใช่ครับ